คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องค่ะเดี๋ยวนี้นะการถ่ายเซลฟี่เนี่ยถ่ายที่ไหนก็ได้ถ่ายเมื่อไหร่ก็ได้
เขาบอกสาวใบเกอร์คนนี้ขอเช็คอินให้โลกจำหน่อยค่ะ
ประสบอุบัติเหตุรถชนตัวเองกระเด็นลอยขึ้นไปอยู่บนหลังคารถที่ชนเธอนะ
คือคุณคะ รถชน
ก็เขาบอกว่าเขารอคนมาช่วยอยู่ไง

เหมือนแบบระหว่างรอเนี่ยเซลฟี่ไม่ได้มีรูปเดียวนะ
ฟี่ตั้งแต่หลังคารถที่ชนยันรถพยาบาลนะคะ
ระบุข้อความไว้แบบนี้เจ็บเองโพสต์เองนักเลงไหมไม่รู้นะคะ
คือสาวใบเกอร์ประสบอุบัติเหตุโดนรถกระบะชนแล้วตัวเองก็เนี่ยคุณ
กระเด็นลอยขึ้นไปนอนอยู่หลังคารถกระบะคู่กรณีอะค่ะทีมข่าวตรวจสอบเรื่องนี้
เราก็โทรพูดคุยกับสาวใบเกอร์รายนี้เธอชื่อนางสาวจินทามาสนาคำหรือว่าคุณหนู
เธอบอกอ๋อเกิดขึ้นปีที่แล้วค่ะอุบัติเหตุครั้งนี้
ขี่กลับบ้านที่นครปฐมอยู่อยู่กระบะคู่กรณีกลับรถกระทันหัน
เธอเบรกไม่ทันเธอเลยชนด้านข้างประตูคนขับ
แล้วตัวเธอก็ตีรังกาลอยขึ้นไปนอนอยู่บนหลังคารถแบบนี้
ตอนนั้นนะเธอบอกว่า รอดมาได้เพราะห้อยหลวงปู่ทวดนะ
เหยียบน้ำทะเลจืดไม่เป็นอะไรเลยส่วนที่ถ่ายเซลฟี่เนี่ย
คือเธอตั้งใจเปิดกล้องโทรศัพท์ดูใบหน้าก็เธอเป็นผู้หญิงอะคุณ

ว่าหน้าเสียชมหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
ตเตอร์ถ่ายไว้ซะหน่อยละกันมุมภาพมันสวยดี
จะมีสักกี่คนได้ไปถ่ายรูปบนหลังคารถนอน คุณค่ะ

ผ่านมาหนึ่งปีแล้วยังไม่รับเงินชดใช้

ศาลเพิ่งนัดไกลเกลี่ยรอบแรก ห้า กันยายนนี้เองจ้า เอา
อีกเรื่องหนึ่งโด่งดังในโลกออนไลน์เหมือนกัน

แต่ผู้ชายคนหนึ่งกำลังพาเด็กสองคนข้ามถนน
แล้วรถคันสีเงินทางซ้ายอะ
คุณไม่ยอมหยุดอะ
ชนเด็ก คือคันดำตรงกลางหยุดแล้วหยุดแล้ว
คุณต้องรู้ไว้นะคะว่าทางม้าลาย
ไม่จำเป็นต้องมีสัญญาณไฟ
คุณต้องหยุดเพราะทางม้าลายคือทางคนข้าม
จะมีคนหรือไม่มีคนคุณต้องหยุดรอดูก่อนว่ามีไหม
ถ้าไม่มีคุณถึงจะไปได้

เพราะเด็กเนี่ยโดนชนล้มกระเด็นเลยนะคะ
ผู้โพสต์คลิปเขาไม่ได้หยุดดูเหตุการณ์ต่อจากนั้น
เพราะว่าก็มีรถวิ่งตามหลังมาแหละ
ก็เลยไม่รู้ว่าเด็กได้รับบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหน

จำไว้นะคะเจอทางม้าลายคุณต้องหยุด